ร้องได้ยกกำลังซ่าคือการแลกหมัดรุ่นเล็กของทีมเด็กเสียงดีจำนวนสองทีม
ที่ตั้งใจจะมาสู้เพื่อชิงทุนน้ำใจโดยการแข่งขันจะแบ่งออกเป็นสี่รอบ
รอบที่หนึ่งจำนวนเก้ายกรอบที่สองโจทย์เพลงพิเศษจำนวนหนึ่งยก
รอบที่สามจำนวนเก้ายกและรอบที่สี่ประชันทีมเป็นรอบชิงชนะเลิศ
ถ้าทีมไหนได้คะแนนสะสมมากกว่าจะได้รับเงินทุนน้ำใจหนึ่งแสนบาท
ทีมที่มีคะแนนสะสมน้อยกว่ารับทุนน้ำใจ สามหมื่น บาท
เวทีนี้ไม่มีร้องถูกหรือร้องผิดแต่เวทีนี้สำหรับเด็กร้องเพราะเท่านั้น
ทีมสมิลาพาเพลินเร่งสปีดทำคะแนนตีตื้น
ทีมเด็กอ้อนพระนครคีรีด้วยการชนะติดต่อกันสองยก
ทำให้ตอนนี้คะแนนเป็นสามต่อสี่ไล่ตามเกือบทันแล้ว
แฟนๆชาวใต้มาเอาใจช่วยเด็กๆจากสงขลาด้วยนะครับในร้องได้ยกกำลังซ่า
สวัสดีครับ

แข่งขันของเด็กซ่าเสียงดีที่จะมาสู้เพื่อบ้านเกิดในร้องได้ยกกำลังซ่า
และวันนี้นะครับมีคณะกรรมการทั้งสามท่านนะครับ
รอให้กำลังใจและรอให้คะแนนกับน้องอยู่นะครับ

พี่หอยเสนาหอยพี่ฝนฝนธนสุนทรพี่ไอซ์สรรยู
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี สวัสดีครับ
กะว่าจะยืนคนเดียวจะได้เด่นคนเดียว
ไม่ได้ฮะพอคุณเด่นเราก็ไม่ยอมให้คุณเด่นอยู่แล้วฮะ

เอาล่ะทั้งสามท่านครับอย่างที่บอกนะครับว่า

รูปแบบการแข่งขันนั้นได้เข้มข้นยิ่งขึ้นนะฮะ

แถมเงินทุนน้ำใจก็มากขึ้นตามไปด้วยนะครับ

หนึ่งแสนบาท ส่วนอีกหนึ่งทีมที่มานะครับ

แล้วทางคณะกรรมการจะได้อะไรกลับบ้านบ้างครับ สองบาท ทองทอง
สองบาททอง หรือเป็นบาทพระก็ไม่รู้ ทอง เราจะเปิดศึก
ยกที่แปดกันเลยดีกว่านะครับ

ทั้งสองทีมจะเป็นใครเจอกับใคร
แล้วแต่ว่าเขาจะตกลงและปรึกษากันนะครับ
ครับผมตอนนี้ก็มาถึงในยกที่แปดแล้วนะครับ
เราได้ตัวแทนของแต่ละทีมแล้วนะครับผม

เพลงนี้ผมบอกได้เลยว่าผมเกิดไม่ทันนะครับผม

เกิดทันด้วยนะครับผมมั่นใจแค่ไหนครับ
เท่สุดในโลก เลยค่ะ เอ อแค่

ของพี่ยิ้ม อ่านะครับ ค่ะพี่ยิ้มอาสยาม

อย่างนั้นก็ทำให้เต็มที่นะครับผม

ดูสิน่ารักอะอยากมีลูกเลยอะ
แล้วจะสตาร์ฟให้เหลือตัวแค่นี้ไม่ให้โต
น่ารักจริง

แล้วโตขึ้นจะมีแฟนเลยไหม?

ของคุณมาวันนี้เขาจะเป็นยังไงบ้างในยกที่แปดนี้

วิ่งมาผมก็เหนื่อยแล้วครับผม

หนูได้ให้คำปรึกษาอะไรกับน้องในฐานะพี่เลี้ยง
ก็สำหรับน้องทั้งหกคนส่วนมากก็จะเป็น

จะแพ้จะชนะก็ขอให้ทำตรงนี้ให้ดีที่สุด

ขอบคุณพี่แม็กซ์คุณแพรมากครับ รอบที่หนึ่งยกที่แปดเริ่ม
วันนี้ใครจะเป็นคนเปิดศึกก่อนลูก

คนแรกเหรอลูก หนูใบมอน

เสียสละนะลูกนะให้น้องเล็กก่อน นะ เอาไม่ใช่สิให้พี่ใหญ่ก่อนนะเขาเป็นพี่ ใหญ่ของซีซั่นนี้ใช่ไหมลูก ใช่ไหมลูก ใช่ครับ เอาล่ะถ้าอย่างนั้นแล้วก็น้องนาโนจะเป็นคนเปิดศึกในยกที่แปดนะครับขอเชิญน้องใบหม่อนประจำที่ครับ ดู หัวเราะเออ เออ ครับ วันนี้แต่งตัวมา
เป็นอะไรครับในชุดอะไรเอ่ย เป็นชุดดาวเขา ตาขาวครับ

ถ้าทำไมหนูร้องเพลงชาวเขาล่ะลูก

ทีมงานรายการเราจะดำเนินต่อกันยังไงล่ะครับ

และเด็กคนนี้นะฮะเป็นเด็กที่พิเศษไม่ธรรมดา

แล้วก็ที่สำคัญนะครับเขาอะ

เขียนได้อ่านได้

นาโนเขียนหนังสือได้ลูกไปเรียนมาจากไหนครับ
ดูจากยูทูปครับ

สมุดพกของน้องนาโนนะฮะ

อันนี้เรียกว่าสมุดพกน้องนาโนเวลาไปไหนน้องจะพกไป

รักแม่และรักนโม

เพราะว่าพ่อไม่ซื้อไอติมให้ผมครับ

มาอีกหน้าหนึ่งเขาเขียนอีกวันต่อมา

รักพ่อรักแม่รักทุกคน

เพราะว่าพ่อซื้อไอติมให้ผมครับ โอ้ยความรักนี่มันแลกได้

ระบบชีวิตของเขาขึ้นอยู่กับไอติมเท่านั้น
เอาละลูกพร้อมไหมนาโนวันนี้หนูจะร้องเพลงอะไร

ช่วยเป็นกำลังใจให้หนุ่มน้อยสี่ขวบด้วยนะครับ
กับน้องนาโนในบทเพลง
หนุ่มดอยเตา
ต่อยเต่าบ้านเห่ากันได้

ทำงานสเมียหาเงิน

ทนเอาหนักเบาจากคำ
ทนเอาหนักเป้าเจ้าคำ

คิดมาคิดบ่อยมันน้อยจ่อยเลยแล้ว

จะไปพึ่งไผพอถึงหน้าหน้าก็หนาก็เน็ตเป็นหกเจ็ดเจ็ด
ก็หาเลือดโจยนาเลที่น้ำจะทำจะโดยจะไปที่ไหนน้ำกินบะหมี่
ลอยเต่าบ้านเดียวจะเลยตะเปียเงินมวนออกมวนจอย
ทั้งกายคำจุนพัฒนาทำให้ไทยนาน้ำตาแต่สบาย
อภนทางลาดยางมาตอยหนทางลาดยางมาตอยเป็นป่าปั้นต่อไฟฝ่ามาถึง
เต่าบ้านเฮาบ้านเดียวหมู่เฮาเก็บเกี่ยวคู่ป่าอาหาร
อยู่ตีกินสีน้ำปี้สำหลานก็ป่าอาหารต้องพูนขึ้นผล

ค่าบ้านช่วยเหลือทุกคน
ปออับประจนทุกคนม่วนจ่อย
เป็นแบ่งที่ดินทำกินให้นา
แล้วปูแล้วปลาปลูกผักปลูกไม้
พี่น้องหมู่เฮาจากตอยจะไป
ก็คือกระจุยปิ๊กบ้านเชดเด้อ
ต่อยเต่าบ้านเดียวเจริญทรัพยาหาเงินหมดอมวนใจ
ทั้งการคำจุพัฒนาทำให้ไถนาน้ำตาแต่สบาย
อะพ้นทางลาดยางมาตา พ้นทางลาดยางมาต
วัดป่าบ้านตอนเปิดฟ้ามาถึง
ปิ๊กบ้านเจเด้อพี่น้องหมู่เฮา
ไปกินแกงไก่ใส่ผักบดลำจะเบยจะเบย
เก่งมาก เด็กสี่ขวบ

คือต้องต้องบอกเลยว่าเป็นความน่ารักที่อย่างอย่างแรกคือความทึ่งที่จำเนื้อ
คือเนื้อมันไม่ซ้ำกันแล้วก็จำได้แบบขึ้นใจเลย
ความมีจังหวะอยู่ในหัวใจเขาสังเกตการเข้าเข้าเพลงอะ

บ้านเฮากันดานหมู่เฮาจากบ้านไปหางานทำ เพราะฉะนั้นผมบอกได้เลยความน่ารักแบบนี้โอ้โห
เตรียมตัวรับคะแนนให้ดีแล้วกันนะครับ

ลุงหอยไปแล้วมาฟังป้าฝนบ้างลูก
ครับ ต้องบอกว่าเป็นเสียงที่บริสุทธิ์มาก

คิดมาคิดบ่อยมันน้อยจ่อยแต่เรา
มันจับจิตจับใจเราโดยที่ไม่ต้องปรุงแต่งอะไรเลยอะ

ถ้าคะแนนความน่ารักไม่รู้จะหักเขาตรงไหนค่ะ

ยิ้มเกร็งไปกับน้องด้วย ยิ้มตลอดเลย นาโนคือ
สิ่งมหัศจรรย์ของโลกสิ่งที่ แปด นะนาโนรู้ใช่ไหมครับ
เหมือนที่พี่ไอซ์บอกไปนะครับมหัศจรรย์จริง ๆ
คือเด็กอายุเท่านี้เนี่ยจำเนื้อเพลงได้เยอะมาก
เหมือนที่พี่หอยบอกเนี่ยมันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลย
ไม่ใช่ภาษาที่เขาใช้ในชีวิตประจำวันด้วยเนี่ย
เขาจำได้ยังไง แล้วเพลงไอ้หนุ่มเกาะเต่าเนี่ยนะ

นี่คุณจะพาไปใต้ใช่ไหมเขาอยู่เหนือฮะ
พาลุงไปบ้านเขาเลยครับ
คือมันเนื้อมันเยอะมากแล้วเขาทำได้ขนาดนี้
คือสำหรับเด็กอายุสี่ขวบเนี่ย
แล้วก็ดีใจแทนคุณพ่อคุณแม่มากเลย
ที่ได้วัตถุดิบที่มีค่าขนาดนี้อยู่ในบ้านนะครับ

จากทีมสมิลาพาเพลินนะครับในวันนี้

พี่ใบหม่อนเขาจะทำได้ขนาดไหนนะลูกนะ
แต่วันนี้นาโนก็ทำดีที่สุดแล้วนะลูกนะ
เชิญประจำที่ครับ
ฟังน้องนาโนร้องแล้วเป็นยังไงบ้างครับ

ผมว่าผมเห็นขนลุกอะแล้วว่า เออ

นาโนหนูน้อยมหัศจรรย์อายุแค่สี่ขวบ
แต่สามารถร้องเพลงหนุ่มดอยเต่าได้น่ารักมากแบบนี้
พี่ใบหม่อนเจองานหินแล้วครับคุณผู้ชม
ช่วงหน้าแฟนๆชาวเพชรบุรีมาเชียร์กันด้วยนะครับ จีบได้แฟนฉันตายแล้วก็ไปสบาย
เป็นเสียงที่บริสุทธิ์มาก

น้องใบหม่อนเป็นอีกหนึ่งสาวที่เสียงซุ่มเสียงดีมากแล้วก็เสียงหวานมากนะครับ

สาวปะทะกันวันนั้นกรรมการก็หนักใจพอสมควร
เพราะว่าเสียงเขาแบบว่าโอ้โหลูกเอื้อนลูกอะไรก็คือไม่แพ้กันเลยนะครับ
คือดีจริงนะครับแล้วก็เก่งด้วย
และอีกหนึ่งอย่างที่เราชื่นชมน้องนั่นก็คือ
ชอบในศิลปะวัฒนธรรมไทยของเรานี่ก็คือโขน

จริงเริ่มมาจากดูการ์ตูนหรือว่าไง?

การ์ตูนที่เป็นเรื่องรามเกียรค่ะ
แล้วก็ไปต่อค่ะก็ไปเจอโขนี่แหละค่ะ
ไปต่อ ไปเรื่อยจนไปเจอของไทยเรานะครับ ไปต่อ
ก็เป็นโขนนี่แล้วอดลนทนไม่ได้ก็เลยไปเรียนลำ
ไปเรียนเล่นเป็นโขนเลยนะฮะแต่เล่นได้ตอนหนึ่ง

น้องเล่าเนี่ยเราอาจจะมองไม่เห็นภาพ

เดี๋ยวก่อนนางเสมหาจะมาก็ต้อง

มาพี่ฝนเป็นนางสวาหะนะครับ

เป็นยายหานุมานครับ
ทำไมไม่ให้เป็นหนุมานไปเลยฮะ

น้องก็จะเป็น หนุมาน ก่อนจะมีหนุมานเนี่ยมันก่อนกำเนิดไง

ผมเองครับผมเองครับ นั่งดูตั้งนานแล้วขาดใครนะครับ นึกว่าขาดขาครับโอ้โหเสียดาย โอ้ ขาดหนุมาน มาเล่นกันก่อน มามา

ค่ะแล้วก็ เสกนางการ

กล่าวฝ่ายพระมุนีเลิศศรีสิน
ข้าวปลาไม่ได้กินกินก็แต่แกบ
เวลากินละกินง่ายเวลากินละกินง่าย

เฮ้ย แสบอะไรครับ

เรามีวิชาอาคมแล้ว
เราจะเสกนางกาญจนา

นางกาญจนา

โอ้ยใครเสกดิฉันมา
อาตมาเอง เอ
เสกมาทำไมเหรอฉันเจ้าตา

แล้วสวาหะค่ะก็แบบไปฟ้องพระฤษีว่า

ก็เลยแบบโกรธก็เลยไปหานางกาญจนาแล้วก็สาบค่ะ

เขาสาบสวาหะไปว่า
ให้ไปยืนตีนเดียวเดี่ยวกินลมอยู่ที่เชิงเขาจักรวาล
เมื่อไหร่ที่เจ้ามีลูกเจ้าจะพ้นคำสาปค่ะ
เขาก็จะ พระพายมาแล้วพระพายมาแล้วแน่เลย อ่านี่นี่
นี่ยืนตีนเดียวเดี่ยวกินลมนะครับ
พายก็มาลูกพอพระพายมาแล้วยังไง
ยังยังกินกันไม่ได้ อย่าเพิ่งหิวขนาดนั้น เออ ยังเหรอ
พระพายก็เอาอาวุธสี่อย่างของพระอิศวรมาซัดเข้าปากสวาหะค่ะ

เกาขึ้นเกาขึ้นเกาขึ้นเออ เจ้าหันุมานออกยังวะ ยังยัง ออกยัง
ยายไม่ออกดีวะ ยายยายยังไม่ออก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว หนุมาน เป็นเป็น หัดหนุมาน หนุมาน ไปหาหมอเถอะ คันขนาดนี้ นี่นี่ก็คือพออย่างนี้ ลักษณะเป็นเกลื่อน
ก็เกิดเป็นหนุมาน อ๋อก็แค่นี้ ค่ะ ถือว่า
เป็นความรู้สั้นๆนะฮะขอบคุณมากนะขอบคุณคณะกรรมการด้วยนะครับขอบคุณพี่แซคมากครับ
วันนี้ใบหม่อนจะนำบทเพลงอะไรมาสู้กับเด็กน้อยหนุ่มดอยเต่าลูก

ถ้าพร้อมแล้วมาฟังบทเพลงเพราะจากน้องใบหม่อน
ในบทเพลงจีบได้แฟนตายแล้ว
แฟนนั้นมีแต่ก็เหมือนไม่มีวันหนึ่งในรอบปีโชคดีถึงได้เจอ
สถานะฉันตอนเนี้ยนะเหรอยังวันเวอร์วันเวอร์โสดแต่ไม่สนิทไง
ก็พี่แกเล่นละลายหายตัว เพื่อนก็อำจนน่ากลัวอาจตายแล้วก็ได้
จะเอาไงก็ไม่มาเอาไงณจุดนี้เลยขอบายปล่อยไว้ก็เสียของ
ประกาศตรงนี้ใครคิดจะชอบกันนะจ้องจะจีบวันนั้นแต่ยังไม่มีช่อง
ชั่วโมงนี้บัดนาวนี่แหละคือเวลาทอง ไม่ต้องดำดำมองมองโอกาสทอง แบบใสๆ
จีบได้แฟนฉันตายแล้วเขาไปสบายแล้ว
ไม่ต้องไปสนใจ
จีบได้แฟนไม่มีแล้วไม่ต้องไปแคร์แล้วจีบกันตามสบาย
หมดรักกันมันก็ยังไม่เชิงอาจจะยังร่าเริงหาทางกลับไม่ได้
ตอนนี้ฉันเหมือนแท็กซี่เปิดไฟว่างไม่มีคู่ใจให้รีบมาจับจอง
ประกาศตรงนี้ใครคิดจะชอบกันนะจ้องจะจีบวันนั้นแต่ยังไม่มีช่อง
ชั่วโมงนี้บัดนาวนี่แหละคือเวลาทอง ไม่ต้องดำดำมองมองโอกาสทอง แบบใสๆ
จีบได้แฟนฉันตายแล้วเขาไปสบายแล้วไม่ต้องไปสนใจ
จีบได้แฟนไม่มีแล้วไม่ต้องไปแคร์แล้วจีบกันตามสบาย
จีบได้แฟนฉันตายแล้วเขาไปสบายแล้วไม่ต้องไปสนใจ
จีบได้แฟนไม่มีแล้วไม่ต้องไปแคร์แล้วจีบกันตามสบายวู้
ฝั่งนี้ลุกขึ้นเต้นหน่อยได้ไหมคะ
ประกาศตรงนี้ใครคิดจะชอบกันนะจ้อง
จะจีบวันนั้นแต่ยังไม่มีช่อง
ชั่วโมงนี้บัดนาวนี่แหละคือเวลาทอง
ไม่ต้องดำดำมองมองโอกาสทอง

จีบได้แฟนฉันตายแล้ว

ไม่ต้องไปสนใจ
จีบได้แฟนไม่มีแล้ว

จีบกันตามสบาย
จีบได้แฟนฉันตายแล้ว

ไม่ต้องไปสนใจ
จีบได้แฟนไม่มีแล้ว

จีบกันตามสบาย

แฟนฉันตายแล้วนะครับ

ปกติหนูเป็นคนที่ไม่ค่อยร้องเพลงเร็วค่ะ

ก็จะเป็นสักเพลงหวานอะไรอย่างนี้นะครับ
แต่ใบหม่อนเนี่ยฝึกร้องเพลงไม่เหมือนกับคนอื่น

แต่สับหมูแล้วก็ร้องเพลง ใช่ไหมลูก โอ้ดี

จังหวะก็คือจังหวะสับหมูค่ะ ยังไงสับยังไง จีบได้
แฟนฉันตายแล้วเขาไป
สบายแล้ว ไม่ต้องไปสน เออ

จีบได้แฟนไม่มีแล้ว

แค่แล้วจีบกันตามสบาย โอ้สับสับสมุหมูเป็นผงหมดแล้ว
ใช่แล้วแม่ก็เดินเข้าครัวมาบอกแม่จะเอาหมูชิ้นลูก เออนะแต่ก็สนุกดีเนาะมัน สับผิดซะงั้น
คืออย่างอย่างที่น้องเขาบอกว่าเขา
เขาเขาพยายามที่จะทำอะไรที่ตัวเองเนี่ยไม่ค่อยถนัด

แต่เขาเอามาใช้ในเพลงเร็วด้วยก็มีเสน่ห์ไปอีกแบบหนึ่งครับ

คือพี่ใบหม่อนเนี่ยเป็นคนร้องเพลงดีมากอยู่แล้วนะครับ
บางทีเพลงบางเพลงที่อาจจะใช้ความสามารถในการร้องไม่เยอะมากเนี่ย
มันเหมือนใบหม่อนสามารถที่จะทำมันได้ดีอยู่แล้ว
แต่มันไม่เต็มอิ่มในฐานะคนฟังไง

เพื่อให้สมกับความสามารถของเรา

ขอบคุณพี่ไอซ์ครับพี่ฝนแนะนำน้องหน่อย
พี่ฝนเข้าใจนะคะว่าคนที่ที่ถนัดร้องเพลงช้า
เราจะค่อนข้างที่จะแบบเหมือนเก็บรายละเอียดทุกอย่างได้ดีในเพลงช้า
ซึ่งในเพลงเร็วบางครั้งมันอาจจะไม่ต้องเก็บรายละเอียดมาก

หนูก็เลยคุมความสามารถหนูไม่ให้ออกมาเยอะแต่จริงไม่ใช่นะลูก
หนูต้องปล่อยออกมาเลย
ถนัดเพลงช้าไม่เป็นไรแต่เราต้องหมั่นฝึกเพลงเร็วไว้ด้วย
เราต้องมีอาวุธให้ครบมือเพื่อที่เราจะต้องเอาไปใช้ในอนาคตข้างหน้านะคะ

ทั้งสองคนครับ ฟังนาโนแล้วก็พี่ใบหม่อนไปแล้วรู้สึกยังไงบ้างครับ
ก็พี่ใบหม่อนคือแบบร้องเพราะมากเล่นเก่งด้วย
แต่สำหรับนาโนนี่ก็ไม่แพ้กันนะครับคือ
สองคนก็ทำได้เต็มที่มากครับสำหรับวันนี้
แล้วก็หนูอยากจะบอกอะไรกรรมการสักนิดสักหน่อยนะคะ
ถ้ากรรมการจะแบ่งใจให้พี่ใบหม่อนเนี่ย
ก็อย่าลืมแบ่งใจให้น้องนาโนตัวจิ๋วของเราด้วยนะคะ
น้องใบหม่อนมาแบบเหนือความคาดหมาย
จากเดิมที่ร้องแต่เพลงช้ามาพลิกเกมด้วยการร้องเพลงเร็วครั้งแรก

ใครจะคว้าชัยยกนี้ช่วงหน้ามาลุ้นกันครับ
ยกที่แปดทีมที่ชนะคือทีม
เจ้าหัวจอยคิดมาคิดบ่อยมันน้อยจ่อยแต่เรา
จีบได้แฟนฉันตายแล้ว

ไม่ต้องไปสนใจ
พี่แซคครับ
อยากบอกอะไรน้องอยากคุยอะไรน้องเชิญเลยครับพี่
ก็เป็นกำลังใจให้กับทั้งสองคนนะครับไม่ว่าจะ
ผลจะเป็นยังไงก็ขอให้ชนะใจกรรมการทั้งสามท่านครับ
พี่แจ๊คให้กำลังใจนะลูกนะขอบคุณพี่แจ๊คชุมแพรครับ

คณะกรรมการทั้งสามท่าน
ในยกที่แปดนี้
จะให้ทีมไหนเป็นฝ่ายชนะครับ
ยกที่แปดทีมที่ชนะคือทีม
ตัวเล็กไม่ธรรมดาเป็นยังไงบ้างครับท่าน ก็สบายดีมาก สบายดีมาก นะครับ สบายดีมาก
มีรอยยิ้มบนใบหน้าเลย แต่ใช่ว่าทีมที่พลาดโอกาสในวันนี้ นะครับเขาก็มีรอยยิ้มไปกับเพื่อนๆด้วยนะ เอาละครับ ตอนนี้สมิลาพาเพลินจากสงขลานะครับ มีคะแนนสะสมเท่ากับทีมเด็กอ้อนพระนครคีรีก็คือ ค่ะ
ร่วมกันเชียร์และเป็นกำลังใจให้กับเด็กซ่าด้วยนะครับ
เพราะเขามาสู้เพื่อบ้านเกิดครับในยกหน้ากับร้องได้ยกกำลังซ่า
ยกที่แปดผ่านไปแล้วแบบน่ารักทำได้ดีทั้งสองคน

ตลอดเดือนพฤษภาคมนี้ร่วมสนุกตอบคำถามประจำสัปดาห์กับกิจกรรม
ร้องได้ยกกำลังซ่าและอามาโดเพื่อลุ้นรับกิฟต์เซตจากอามาโด
มูลค่าเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทสัปดาห์ละสิบรางวัล
สนับสนุนโดยอามาโด ในยกนี้นะครับ บอกได้ว่า ในยกนี้

หายใจที่ถูกต้องลมต้องเข้าท้อง
ลมต้องออก ครับ แสดงว่าผมหายใจผิด